คุณผู้ชมคะท่านไหนที่สายตาไม่ค่อยดีหยิบแว่นขึ้นมา
ส่วนใครที่สายตาดีนะคะจับจ้อง
จอของเราดีและช่วยกันหาคำตอบให้หน่อย
ว่าสิ่งที่สองสามีพันรยาเห็นขณะที่ขับรถ
ไปสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
ในช่วงกลางคืนด้านซ้ายเนี่ย
มันคืออะไรคุณผู้ชมดูพร้อมกันและตอบคำถามมาด้วยนะคะ

ดูไหม เอาทำไมพี่ไม่เห็น ไม่ อ้าว ถอยไปดูไหม เอา นั่งยังไงดูเนี่ย เหรอ เอาสีแดงด้วย ผู้ชายอีกต่างหาก ไม่ นั่งยองๆ ใส่เสื้อสีแดง ผู้ชาย
ลูก ฟ้า ไฟจ้าขนาดนี้พี่จะไม่เห็นเหรอ แล้วมันมืดมากเลยมันไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็คน พี่ไป โอ้นี่ไง เอา โอ้โห ขนลุกเลย

กำลังเถียงกันอยู่ว่าเห็นหรือไม่เห็นคนหรืออะไร
มืดไฟพี่สว่างขนาดนี้จะมองไม่เห็นเลยเหรอ

แต่คลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถ

ขับรถไปที่อำเภอสังขลาบุรีกาญจนบุรีช่วงกลางดึก
วันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยระหว่างทางคนแรกที่สังเกตเห็นคือภรรยา
เห็นว่ามีคนนั่งอยู่ข้างทางใส่เสื้อสีแดง
แต่จุดแรกที่เห็นมันอาจจะไม่ชัดนะคะ
แต่ผู้หญิงเขาเห็นไงเพราะว่าเขานั่งอยู่ด้านซ้าย
เขาก็จะเห็นทุกอย่างที่มันอยู่ริมถนนเนี่ยนะคะ
เขาบอกเขาก็เลยบอกสามีใครไม่รู้มานั่งอยู่ข้างทางแหละแดงบอกอย่างเงี้ย
แต่สามีไม่ทันมองค่ะก็เลยเกิดการพูดคุยกันว่าจะกลับไปดูไหมล่ะ
ใครเขาทำอะไรมีด้วยเหรอถามไปถามมาในช่วงที่พัก
ขับไปสักพักค่ะเจออีก ผู้ชายใส่เสื้อสีแดง
ไม่แน่ใจว่าคนเดิมไหมแต่เสื้อสีแดงเหมือนเดิม
นั่งอยู่มุมเดิมด้านซ้ายเนี่ยริมถนนเนี่ย
ตกใจมากค่ะทั้งสองคนเลยค่ะ
เขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ขอความคิดเห็น

สิ่งที่เขาเจอช่วงกลางดึกเนี่ยระหว่างทางไปสังขละเนี่ย
มันเป็นคนหรือสิ่งเหนือธรรมชาติ
ถ้าเอาตอบจากความรู้สึกแรกที่เห็น
ผีแน่นอน มันมาสองรอบแบบนี้

แล้วเหมือนกันไงแล้วไปนั่งทำอะไร
แน่นอนค่ะความคิดเห็นชาวเน็ตแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายส่วนหนึ่ง

ต่างจังหวัดเขาก็ไปทั่วแหละ

แต่บางคนก็บอกว่าแน่

เพราะว่าเขาบอกว่าถนนเส้นนี้ทองผาภูมิสังขระบุรี
มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยค่ะ

แหม ขนลุกนะคุณผู้ชมก็ส่งมา

เอายังไงก็มีสติไว้ครับ